เกาะติดภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ พาไปดูเกษตรกรในการปลูกข้าวโพดยุคใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
มีการวางแผนดีไม่บุกรุกทำลายป่าและที่สำคัญถือว่าเป็นการสร้างอาชีพมั่นคง
เป็นต้นทางของการผลิตอาหารที่รับผิดชอบต่อโลกด้วยนายชัชวาลมิ่งขุนทศนะคะ
เกษตรกรปลูกข้าวโพด แล้วก็มีการเลี้ยงสัตว์ของบ้านท่าขี้เหล็ก
ตำบลด่านอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
ซึ่งมีการบอกว่าเกษตรกรในยุคปัจจุบันนี้ถือว่าได้รับความรู้ความเข้าใจในเทคนิค
รวมไปถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงด้านสภาพอากาศ
ภูมิอากาศต่างๆภัยแล้งน้ำท่วมศัตรูพืชฝนฟ้าอากาศ
อากาศร้อนแห้งแล้งต่างๆผลกระทบที่ทำให้เกิดผลผลิตอย่างไม่แน่นอน
ไม่สามารถควบคุมปริมาณการผลิตได้ และก็สิ่งสำคัญนะคะ
เกษตรกรต้องให้ความสำคัญและก็จับตาในเรื่องของการพยากรณ์อากาศ
ปริมาณน้ำฝนเพื่อที่จะช่วยให้สามารถวางแผนการเพาะปลูกได้อย่างมีประสิทธิภาพ
ตลอดจนการวางแผนปรับปรุงดินให้มีคุณภาพค่ะ ตลอดจนเป็นการสร้างความตระหนักรู้ลดการใช้ปุ๋ย
เพราะว่าตัวปุ๋ยเนี่ยถือว่าทำให้เกิดการทำลายสิ่งแวดล้อมทำลายดิน
ทำลายพืชผลทางการเกษตรในบางส่วนอีกด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ
โดยงานภาคการเกษตรยังมีการเน้นย้ำเรื่องของการเกษตรกรว่าให้ปลูกข้าวโพดโดยไม่บุกรุกป่า
ไม่มีการเผาตอซังหลังการเก็บเกี่ยวเพื่อเป็นการลดมลพิษและก็ฝุ่นควันในอากาศ
เนื่องจากหลายคนมองว่าปัญหาฝุ่นควันฝุ่นพิษต่างๆที่เกิดขึ้นในทุกปี
โดยเฉพาะหน้าแล้งเนี่ยก็เกิดจากการเผาป่าหรือว่าภาคการเกษตร เพราะฉะนั้นเหตุผลสำคัญนะคะ
ก็คือไม่ควรเผาซากไร่ข้าวโพดไม่ควรเผาข้าวโพดต่าง
ที่ทำให้เกิดน้ำแห้งเหือดหรือแม้กระทั่งดินถล่ม
รวมไปถึงเกิดไฟป่าที่จะเป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม
ปลูกข้าวโพดยุคใหม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้นนะคะ